รอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม

อันนี้แข่งตรงนี้นะ

ตรงนี้เงินล้านอยู่ที่คนนี้นะครับประทีบ
ไม่แต่ว่าจะว่าก็ว่าไปนะคะ
จริงแล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ลำบากนะคุณผู้ชม
แต่ว่าวันนี้สองครั้งแล้วที่เราเจอกัน
แล้วก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ
นั่นคือความสุขที่ใช้เงินซื้อไม่ได้นะอันนี้

แต่ชีวิตจริงก็คือว่าลำบากกันมากเนี่ย

ก็จะต้องผ่านสี่หมื่นตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะครับป้าดำ

ป้าดำร้องไปเรียบร้อยแล้วแล้วตกลงป้าดำร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สาม
นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท ป้าดำร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้
ชอบในความรู้สึกที่มันพอรู้สึกปุ๊บมันแบบ

เขาก็รักนั่นแหละแต่เราก็ขี้แกล้งเขาไง
ก็โดนเขาแกล้งกลับก็สมควรแล้ว
ใช่ไหมคะแต่ว่าร้องได้นะดีใจจัง
นะคะร้องได้แบบนี้รับราคาสี่หมื่น
จะขอก็รีบขอนะครับก็เรียกว่าเป็นเพลงโลโก้ประจำตัวเลยนะครับของคุณสิรินทานิยากร

คุยเรื่องน้องดำมาเยอะแล้วทีนี้อยากถามหน่อย
ลุงเสกอะเขาเป็นไงมั่ง
เสกเขาก็เป็นคนดีอะ

จะทำอะไรเขาก็ยอมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
คือก็สงสารน้องดำละมะ
คุณเสกเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมฮะ

แกเป็นอย่างนี้ก็แกก็ก็ก็ดีนะครับแต่ถึงจะถึงจะไม่ปกติบ้างก็
ก็อย่างที่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้จะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรนะ
อยู่กินกันมากี่ปีแล้วคะกับป้าดำ
ก็ ประมาณเกือบสิบปีแล้ว

ก็เลยเลี้ยงหลานได้อะไรได้

เพราะว่าทางฝั่งลุงเสกเนี่ยไม่มีใครเลย
ดำเขามีคนพ่วงตั้งกี่คน

มันก็ชินไปนะครับ

กลายเป็นความเคยชินแล้วก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน

ค่ะกิจวัตรประจำวันของป้าดำนี่ทำอะไรบ้างคะวันหนึ่ง
ตั้งแต่ตื่นนอนตื่นตื่นตีสาม
ตีสามมาทำอะไรครับ จัดร้านปลาตังโก
เตรียมจัดของไข่ออกมาหน้าโลตัส

พร้อมขายตอนกี่โมง พร้อมขายตี
สี่คนก็คนกินปลานังโกน้ำเต้าหู้มันก็จะตื่น มีน้ำเต้าหู้

กาแฟโอนตินชาอะไรมี

ก็มีงานต่อรับจ้าง

ทั่วไปใครไปจ้างไปล้างจานไปทางย่าอะไรป้าดำก็ไป

ก็ไม่ได้ทำอะไรรับจ้างก็เหนื่อย

กลับบ้านกลับถึงบ้านถ้าเย็นสุดกี่โมงคะ

เริ่มหมักแป้งปลาตังโกแล้วก็

ตอนนี้ถ้าใครขับผ่านไปผ่านมา

หน้าโลตัสปานบุรีค่ะ

มีโลโก้ชื่ออะไรไหม
ไม่มีโลโก้ก็เขียนว่าปลาต้องโกน้ำเต้าหู้อะไร
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้แต่เห็นหน้าป้าดำแน่นอน แน่นอน
ถ้าเรามาคิดกันแบบอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ต้องมาทำให้พี่ชีพ

หลานใช่เพราะหลานก็ไม่ใช่หลานของป้าดำเอง

อยู่กันแค่สองคนเนี่ย น่าจะสบายกว่า
เคยคิดไหมครับว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้?
ไม่เคยคิดค่ะเพราะว่าเป็นคนรักลูกรักหลาน
ไม่เคยคิดมีแต่ความสงสาร แม่ก็ไม่มี
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย ตายหมด
ลูกคนโตก็ตายลูกคนเล็กก็ตาย
ครับ ก็บางครั้งก็ไอ้คำว่าทอดทิ้งไม่เคย
ไม่เคยว่าจะไปทิ้งหลานไปไหนอะไรแบบไหน
แค่พูดครูเขาครูเขาเวลาเหนื่อยแล้วครูยาชีพเนี่ยครูประชีพ

ไม่เคยเลย ที่เอาเงินไปจะไปทำบ้านว่าวันข้างหน้า
ถ้าป้าดำตายไปลูกหลานจะได้มาอยู่กันตรงนั้น

เอากันจริงนะคะคุณผู้ชมครอบครัวนี้
มีเรื่องเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นเรื่องเศร้าคุณผู้ชม
จิตใจก็ระเนระนาดตามที่เห็นอย่างนี้เลยค่ะ
ก็มีป้าดำที่คอยประคับประคองครอบครัว
เป็นหลักเลยเรียกว่าเป็นศูนย์กลาง

เวลานอนแทบจะไม่มีเลยสุขภาพก็ย่ำแย่
เราเองนะคุณผู้ชมก็เชียร์แหละ
ตรงนี้คือในส่วนที่ช่วยได้ในพื้นที่ของเรา
เชียร์อยากให้ได้ตังค์ตามเป้ากลับไปจริง
งั้นขอถามคำถามสุดท้ายก่อนจะเริ่มเกมอีกรอบหนึ่ง
ดำความสุขในการดูแลคนอื่น

ก็เป็นความสุขว่าที่เราได้ทำ

มันเหนียวความที่ตัวเองเป็นคน

เขาเรียกว่าความสุขนะฮะ ผู้ให้
ผู้ให้ก็จะได้เป็นผู้รับ
ยิ่งให้มากก็ยิ่งได้รับคืนกลับมามาก

ให้ป้าดำได้ตามเป้า

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้ก็เกินครึ่งทางแล้วนะครับ
เกินครึ่งทางเพราะต้องการเจ็ดเพลงนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
ก็เป็นเพลงที่ดังอยู่นะครับเพลงนี้น่าจะ รู้จักนะครับป้า ดำ เป็นเป็น ไงคะป้าดำ ไม่มั่นใจ แต่ไม่มั่นใจในเพลงนี้รู้จักนะฮะ เคยร้องไหมเคยร้องไหมครับ รู้จัก เพลง นี้ถือ ร้องได้ร้องเลยไม่ได้ร้องบ่อยแต่จำไม่ได้ เพลงนี้ตั้งแต่เพลงแรกมาเนี่ยโหดสุดไหมคะ โหดสุด โหด อืมก็อาจจะต้องถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเรียกใช้ ค่ะ
ตัวช่วยก็มาตัดสินใจกันนะครับตอนแรกครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับป้าดำครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ โอเค ใช้ครับ แหมขัดใจขัดใจป้าชีพป้าชีพบอกไม่ใช้ไม่ใช้ เอาละครับตัดสินใจ
ช่วยแล้วนะครับมีทั้งหมด
หกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นนะครับแผ่นแรกนะครับ
ผ่นไหนครับ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เอาเลขอะไรสามห้า หนึ่งค่ะหนึ่งนะครับเอาละครับ มาดูกันนะครับแผ่นที่หนึ่งก็คือ
แผ่นที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาแล้วเป็น

เอาล่ะได้ให้เบอร์ใครไว้ไหมครับป้าดำ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เลยไม่ได้ให้เลยนะครับ
โอ้โหก็เท่ากับว่าตัวช่วยแผ่นนี้เนี่ยเสียเปล่าเลยนะ

เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นแผ่นที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น

เลขสองค่ะ สอง

ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับป้าดำ

ดักทาง มึง

ขอให้โชคดีนะครับป้าดำครับนะครับ
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
หนุ่มทุ่งกระโจม ทอง
ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน ชวนใจ วัน
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
พบกัน
ปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้
แล้วยายไม่ มา หาเลยนี้
เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น

นี้

ช้า

กรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่วางเว้น
งมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม
แล้วใครลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคม
สุดระทมแสนท
รมาน
มองยอด
เขาวัง
ยอดเขาสูงก็ตั้ง
จวนเสียบฟ้า
โอ้ บุญลูกมี เพียงต้นหญ้า
วาสนาจึงพาเป็นรอง
สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน
จากใจน้อง
ขอถามสักคำ
ยังขุ่นข้อง
ทุ่งกระจมทอง
ไงมีสองใจ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต